พามาดูกรณีนี้กันหน่อยนะคะ
เป็นความทุกข์ร้อนใจของคุณพ่อคุณแม่คู่หนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าลูกชายอายุยี่สิบสองปี

ข้างในลำไส้มีแบบแผลฉีกขาด

คือลำไส้ที่มีแผลฉีกขาด
พ่อเป็นคนเซ็นยินยอมให้คุณหมอผ่าตัด

พ่อบอกว่าพ่อไม่ได้เซ็นมีการปลอมลายเซ็นเกิดขึ้น
เพื่อให้ลูกได้เข้ารับการผ่าตัดขาที่หัก
กลายเป็นว่าสุดท้ายลูกเสียชีวิต
คำถามดังในใจ

สำหรับคุณพ่อคุณแม่คู่นี้คือหนึ่งลายเซ็นที่ยินยอมให้ผ่าตัดขาที่หักเนี่ย
ใครเป็นคนเซ็นเพราะพ่อกับแม่ไม่ได้เซ็น
ผ่าตัดขาขาที่หักเนี่ย
โดนผ่าตัดถึงขั้นว่าจะเป็นสาเหตุให้ลูกเสียชีวิตได้เชียวหรือ
มันเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายผมกันแน่

ฝ่ายพ่อชื่อว่านายอดุลจิตมั่น
พ่อของหนุ่มวัยยี่สิบสองปีผู้เสียชีวิตลูกชายเนี่ยชื่อว่าคุณอดีศรนะ
คุณอดีศรเนี่ยพ่อบอกว่า ลูกชายขับรถมาช่วงเช้าของวันที่เจ็ดธันวาคมแล้วถูกรถชน
ตอนนั้นมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
หมอตรวจแล้วแจ้งบอกว่าลูกชายมีแผลฉีกขาดที่ลำไส้จำนวนสี่จุด

ให้คุณพ่อเซ็นเอกสารยินยอมให้ผ่าตัด
เพื่อซ่อมแซมลำไส้ที่ฉีกขาด
พ่อเซ็นนะเซ็นยินยอมไปด้วยลายมือ
หลังจากลูกชายผ่าตัดแล้วก็ออกมาพักฟื้นอาการดีขึ้นตามลำดับ
ดูแข็งแรงพูดคุยได้ทานข้าวได้เป็นปกติ
จากนั้นมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมาแจ้งว่าเดี๋ยวต้องรอนะคะคุณพ่อ
รอหมอเฉพาะทางด้านกระดูกเขาหยุดยาวสี่วัน เดี๋ยวจะมาผ่าตัดกระดูกให้อีกครั้งหนึ่ง อืม
กระทั่งวันเมื่อวานนี้สิบสี่ธันวาคมมีพยาบาลแจ้งมาบอกว่า
คุณหมอนำลูกชายไปผ่าตัดกระดูกขาโดยไม่ได้ให้มีการเซ็นยินยอม
ไม่ได้ให้มีการเซ็นเอกสารใดทั้งสิ้นเข้าห้องผ่าตัดตอนบ่ายสองโมง
ผ่านไปไม่ถึงสิบห้านาทีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกพ่อว่า
ลูกชายอาการสุดหนักพ่อก็เลยเดินทางมาถึงนะคะ
กับข่าวที่เกิดขึ้นเพราะพยาบาลแจ้งพ่อกลับไปว่า
ลูกชายหมดลมหายใจแล้ว แปลว่าลูกชายตายแล้วอะ เออ
แค่ผ่าตัดขานะ เออ เนี่ยคำถาม พ่อและแม่แล้วก็ญาติพี่น้องค่ะ
ติดใจการเสียชีวิตครั้งนี้เป็นอย่างมากทั้งหนึ่งเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะเรื่องของการผ่าตัดกระดูกหักไม่น่าจะทำให้ถึงตายกระมั้ง
ใช่สิครับนะคะอันที่สองคือการเซ็นเอกสารยินยอมให้ผ่าตัดเนี่ย
ใครเป็นคนเซ็นเพราะพอไปดูเอกสารกลับพบว่ามีการแอบปลอมลายเซ็น
และเอกสารยังมีรอยขีดค่าหลายต่อหลายจุดด้วยกันนะคะ
เบื้องต้นค่ะทางคุณพ่อคุณแม่บอกว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
ที่สพบางบ่อสมุทรปราการแล้วก็เดี๋ยวจะส่งร่างของลูกชายเนี่ย
ทางพ่อแม่ของผู้ตายยืนยันว่าจะเดินหน้าขอความเป็นธรรมเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ